ยนโฉมใช้ คำนี้ นี่ค่ะต้องเอาสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย โอ้โ ฮ
ขึ้นโรงพักนะคะไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะหายหรือว่ามันจะเป็นอะไรเดี๋ยวจะมีปัญหาอีก
ละวนอนละเวงไปอีกนะคะนี่คือชมหน้าผู้โชคดีท่านแรกนะคะ
คุณสารวุฒิงามประเสริฐเป็นพนักงานโรงงาน วัยสี่สิบสี่ปี
ทีนี้เราก็ถามคุณสารวุฒิเลขนี้ท่านได้แต่ใดมาหรือ
ทุกงวดโดยจะซื้อตามทะเบียนรถของเขาทะเบียนรถอะไรเหรอคะก็รางวัลเลขท้ายไง
เลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งเก้าศูนย์ห้าตั้งใจจะซื้อแค่นั้น
กะว่าจะถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองตัว แต่ปรากฏว่าโอ้โห ครับ
มันไม่ใช่แค่นั้นสิคะมันบานปลายใช้คำนี้ได้ไหม บานปลาย บานปลายเป็นยี่สิบสี่ล้าน
ใช่ค่ะ ยี่สิบสี่ ล้านจะเอาไปทำอะไรคะ แน่นอนเลยลำดับแรก
คนมีหนี้คือคนที่มีเครดิตค่ะ เอาเงินไปใช้หนี้เป็นอันดับแรกนะคะ
ส่วนที่เหลือก็จะแบ่งให้คุณพ่อคุณแม่โอ้โหน่ารักมาก
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกพร้อมกับย้ำว่า
ผมจะยังเป็นนุ่มโรงงานต่อไป จะยังทำงานที่โรงงานต่อไปอ่านะคะ
คราวนี้เมื่อก่อนเนี่ยกะบะคราวนี้กะเบ้นค่ะต้องขับรถเบ้นไปทำงานแล้วนะ
ยี่สิบสี่ ล้านขนาดนี้นะ โอ้ยินดีด้วยนะคะ คนดวงดีท่านแรก
คนดวงดีคนต่อไปไปที่ศรีสะเกด ดินแดนทุเรียนภูเขาไฟอืม ครับ
เลียปากเลยโอ้โหดีใจกันเบอร์เนี้ยค่ะ เออ อ่ารู้เลยคนไหน
คนกลางผู้ชายถูกแล้วค่ะที่โฟกัสถูกจุดแล้วนะคะ
ถ้าดีใจเบอร์ใหญ่ขนาดนี้ต้องได้เยอะมากกว่าหกล้านแน่ใช่ไหม
ซื้อมากี่ใบคะซื้อสามใบซื้อเท่านี้จริง
แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งสามใบค่ะ
หลังจากซื้อมาแล้วตอนแรกก็ไม่รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
หลังจากซื้อมาตกกลางคืนฝันว่าพี่ชายที่อยู่ต่างจังหวัดก็คือบึงกาล
เอาเงินมาให้แล้วก็บอกว่าเอาเงินไปให้แม่นะแล้วก็ใช้หนี้ซะทำบุญซะ
ส่วนเงินที่เหลือเนี่ยเก็บไว้ตั้งตัว แต่จริงแล้ว คุณแม่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
คุณแม่เสียชีวิตไปแล้วเขาบอกว่ารางวัลใหญ่ครั้งนี้
ก็จะทำบุญใหญ่ให้กับคุณแม่เพื่ออุทิศเป็นส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ
แล้วก็จะนำเงินไปบริจาคบางส่วนด้วยให้วัดนะคะ
ส่วนที่เหลือก็จะใช้หนี้เก็บไว้ใช้ส่วนตัวต่าง
เราถามว่าเลขเนี่ยไปเอาเลขมาจากไหนคะ
ครับรู้ไหมคะครับคนหนึ่งคนแรกทะเบียนรถถูกไหม
คนนี้เลขที่บ้านเลขใกล้ตัวมากทั้งสองคนเลย
นี่เห็นไหมญาติพี่น้องเขาเอาสายสินมาผูกรับขวัญให้ที่ข้อมือ
อย่างนี้ ทั้งสองสามีภรรยาเลยเออตามประเพณีของเขานะฮะ